ใครที่พอประชาชนเดือดร้อนแล้ว
กล้าออกไปเผชิญหน้ากับปัญหา

คุณทิมยังตกใจเลยว่าพี่จะไม่กลับไปคิดเหรอ
ผมบอกว่าผมอยากเป็นตั้งแต่วันแรกที่ได้มาร่วมงาน

ขอโอกาสจากประชาชน
เป็นเจ้านายขอให้ผมได้ทำตัวอย่างให้ดูแต่การทำตัวอย่างนั้น

ต้องย้อนไปถึงวันเริ่มต้นในการร่วมงานกับพักอนาคตใหม่ครับ
สนามผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นสนามที่มีโอกาสที่พวกเราจะปักธงการเปลี่ยนแปลงนะครับ
วัน kick off อย่างเป็นทางการของก้าวไกลคือการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสกหรือสมาชิกสภากรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกล
และผมก็เป็นหนึ่งในผู้เสนอตัวที่จะเป็นว่าที่ผู้สมัครของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตั้งแต่ตอนนั้น
คุณทิมเป็นคนพิจารณาอย่างเป็นกลาง
ผมไปนำเสนอแบบนี้คุณทิมก็บอกพี่วิโรธไม่ต้องไปก็ได้พี่วิโรธถอยกลับก็ได้อะ

เราก็เชื่อโดยความบริว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเราทำไมเราต้องหวัด
คำถามนี้ผมผมตอบหลายครั้ง
ณวันนั้นวันเลือกตั้งปีหกสอง
ผมเนี่ยต้องการเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงกับพรรคอนาคตใหม่แน่
แต่ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดก็ยินดีทั้งนั้น
เราต้องการตำแหน่ง หรือเราต้องการปักธงการเปลี่ยนแปลง
ผมกลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องการปักทงการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ผู้ว่าในในในในภาพของวิโรธคืออะไร
แต่เป็นผู้จัดการคนที่คนที่มาสมัครยื่นใบสมัคร
คำว่ากล้าชนไม่ใช่ว่าการทะเลาะหรือการมีเรื่อง แต่เราพยายามทะลุข้อจำกัดของของที่มีทั้งหมด
จะไม่เอาข้ออ้างว่าไม่มีอำนาจไม่ใช่หน้าที่แล้วก็ปล่อยให้คนกรุงเทพ
เผชิญกับปัญหาตามยถากรรม โดยที่ผู้ว่าที่รับเงินค่าจ้างไม่ทำอะไรเลย
และที่สำคัญที่สุดคือกล้าหาญที่จะปฏิเสธการลีดไถ
เพื่อให้งบประมาณทั้งหมดไปที่ประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เนี่ยรัฐบาลก้าวไกลมันเป็นแบบเนี้ย และผมเชื่อว่าถ้าเราทำได้สำเร็จ
มันจะเป็นโมเมนตัมที่สำคัญในการส่งไปที่การเมืองระดับชาติได้
ผู้ว่าต้องกล้าพิสูจน์ว่าไอ้พวกที่โกงไปมันต้องไม่โต
ก้าวหน้าเป็น prototype ส่วนก้าวไกลเป็นของจริง
ที่เราเคยพูดถึงคำว่ารัฐสวัสดิการจำได้ไหมเมืองที่ดี
มันต้องมีสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่ดีที่คนที่อยู่ในเมืองนั้นอะ
ฝากผีฝากไข้ได้แต่ต้องทำให้คนกรุงเทพมั่นใจว่าทุกคน
เมื่อไหร่ที่ล้มจะต้องไม่เจ็บหนักแล้วก็ลุกขึ้นยืนได้
และที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่ล้มคนเดียวแล้วล้มทั้งบ้าน
ฝุ่นต้องยอมรับนะครับว่ามันเกี่ยวพันกับหลายหน่วยงานมาก
ผมคิดว่าผู้ว่ากรทมสิ่งที่ทำได้เลยคือต้องมีความกระตือรือร้น
ปัญหาวันนี้คำว่าน้ำท่วมหลายคนก็มักจะแซวว่ามันคือน้ำท่วมขัง
รอระบายจริงไหมงั้นการแก้ที่สำคัญคือต้องทำให้คนกรุงเทพคือเจ้านายผมว่า
ตอนนี้ผมเตรียมระบบระบายไว้เตรียมพร้อมแล้วเอาความเดือดร้อนอะ
ของประชาชนเป็นตัวตั้งก่อนขยะเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ก็ต้องปรับปรุงประสิทธิภาพในการบำบัดขยะหรือเผาขยะถูกไหม
และสุดท้ายเราต้องมาขับเคลื่อนนโยบายในการแยกขยะแล้วใช่ไหม
ดังนั้นเราต้องแก้ไขหลายมิติ
จริงมีหลายเรื่องที่อยู่ในใจนะ

นั้นเมืองที่ปลอดภัยณวันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่า
สถิติอาชญากรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติ
แล้วแปลกไหมว่าสถิติอาชญากรรมที่มันเกิดขึ้น
จุดเสี่ยงประมาณที่มีอยู่สักสี่ร้อยห้าร้อยจุด
สะพานลอยป้ายรถเมย์อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะ
คุณคิดว่าคุณส่งเพื่อนคุณไปอยู่ในป้ายรถเมย์คิดว่าปลอดภัยแล้ว
หารู้ไหมบางทีคุณกำลังส่งเพื่อนคุณไปอยู่ในจุดเสี่ยงที่สุดนะ
แล้วสิ่งที่คนกรุงเทพทำได้คืออะไรครับ

ถ้าเรามองว่าเขาคือคนในครอบครัวของเรา

แล้วเขามีสิทธิ์อันชอบทำตามรัฐมนูล
เขาไม่ควรต้องถูกพิพากษาก่อนถูกไหม

แต่ว่าส่วนคุณธนทรจะว่างวันไหนก็ต้องพูดคุยกัน
แต่ปกติเราก็เป็นเพื่อนกันครับ
ผมคิดว่าก็เดี๋ยวคงต้องติดตามดูดีกว่า
นะครับ ผมต้องตั้งคำถามกลับเลย
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครควรยึดเอาอะไรเป็นตัวตั้ง
คนกรุงเทพคือคนที่จะไล่ผมออก

แต่ถ้าคนกรุงเทพบอกว่าวิโรธทำงานดีนะ
รักษาผลประโยชน์ให้กับองค์กรก็คือคนกรุงเทพทุกคน

ได้คัดเลือกลูกน้องคนใหม่แล้ว
ผมก็อาสายื่นใบสมัครเพื่อจะมาเป็นลูกน้องคนนั้น